เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
มาดูกรณีที่คุณขวัญอุสามณีนะฮะ

เอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาเลยนะครับ
ที่อดีตลูกจ้างไปโพสต์

ต้องกินข้าวจานเดียวกับหมา
แล้วก็ได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวน่ะ มันเป็นยังไง
นะครับ คือมีคนไปแชร์แบบนี้ออกมา
คนเขาก็จับจ้องไปที่คุณขวัญอุสามณี
เพราะประกาศก่อนหน้านี้มีคนเข้าไปเห็นว่า
เธอประกาศรับคนที่จะไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่บ้านเธอ
ล่าสุดนะครับคุณขวัญออกมายอมรับบอกว่า
จ้างแม่บ้านมาดูแลสัตว์เลี้ยงจริงแหละขอทดละงานสองวัน
แต่แม่บ้านไม่สามารถทำงานได้ก็เลยไม่จ้างต่อ
ส่วนกรณีบอกว่าที่จะให้นอนพักแค่หนึ่งชั่วโมง
คุณขวัญนะฮะเอากล้องวงจรปิดในบ้านมาเลย
ที่บันทึกเหตุการณ์ที่ลูกจ้างเข้านอน
ตอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่ทุ่มครึ่งของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งทั้งหมดนี่แหละครับคุณผู้ชมดูภาพตรงกลาง
เขียนว่าแม่บ้านทั้งหมดปูที่นอน
อยู่ใกล้กับโต๊ะรับประทานอาหาร
โดยกล้องวงจรปิดจับภาพไปจนถึงตีห้าของวันที่หนึ่งกันยายน
ซึ่งทั้งหมดยังนอนหลับสนิทอยู่ที่เดิม
มันเกินเวลาที่บอกว่าได้นอนชั่วโมงเดียวไปไหม
ส่วนประเด็นที่ให้กินข้าวจานเดียวกับสุนัขเนี่ยนะครับ

ให้เขาทานข้าวกับจานข้าวหมาเนี่ย ไม่มี
บ้าเหรอพี่ใครจะทำอย่างนั้น
พนักงานในออฟฟิศก็อยู่ที่บ้านขวัญ
ถ้าขวัญทำแบบนี้เท่ากับว่า
พนักงานกว่าสี่ห้าคนหกเจ็ดคนที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ย
ต้องมีความผิดปกติในภาวะจิตใจเหมือนกันหมดเหรอ
ทุกคนต้องรู้เห็นหมดในการที่ว่าเขามีคำพูดแบบนั้น
คืออันนี้มันเป็นเรื่องชีวิตจริงมันไม่ใช่ในละคร
เขาจะเอามาแต่งเรื่องแบบนี้ไม่ได้

ควรจะเอาเวลามาพัฒนาตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองจะดีกว่า
เพราะว่าถ้าเขาเขียนเรื่องได้เขียนเรื่องได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเขาเก่งแล้วอะ
ก็เลยไปทำวิชาชีพเขียนบทละครสั้น
เขาจะได้เงินมาเลี้ยงดูมากกว่าการที่เขามารับจ้างเลี้ยงสุนัข
สำหรับอดีตลูกจ้างของดาราสาวล่าสุดไปให้สัมภาษณ์กับสื่อรายการหนึ่งนะครับ
บอกว่าไม่อยากจะพูดแล้วไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้

อย่างไรก็ตามคุณขวัญอุสามณีบอกว่า

แล้วก็แนวทางการดำเนินการกับอดีตลูกจ้างคนนี้ด้วยวันพรุ่งนี้ครับ